ลบตลอดลบตลอดจนคนถามอย่างเนี้ยเหมือนกันนะแต่ว่าเออ

ก็ลบๆไปเผลอๆไอ้นี่รูปนี้โผล่มา

ก็ เรียนรอดออยู่ตอนนี้เขามุ่งมั่นมากเลยออก
วิ่งออกอะไรเขาจะเรียนรอดอทุกวันเสาร์ เออ ชอบ
ชอบ เรื่องที่น้องโดนล้อนี่คือไม่ได้มีผลกระทบต่อสภาพจิตใจน้อง
ไม่มีอะไรหรอกสมัยนี้จะไปคิดอะไรมากมายเนาะ
อะไรมันจะเกิดอะไรมันจะเป็นมันเราคาดเดาอะไรไม่ได้หรอกเนาะ
มีเมียหกคนก็ได้ใช่ไหมล่ะ
แต่ดูค่อนข้างพี่ตั๊กค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องนี้ ไม่
ว่า แต่ก่อนพี่เล่นตลกพี่ก็ชอบอำ

แต่ทีนี้ว่าอ๋อผลกระทบมันกลับมาก็คือตัว

ไปโรงเรียนเพื่อนจะต้องถามหรือโดนเพื่อนล้อเนี่ย
ตอนนี้พี่ก็หยุดเล่นหยุดหยอกหยุดล้ออะไรพวกเนี้ย

เลยเฮ้ยภูเนี่ยพ่อเอามุกนี้ไปเล่นเนี่ย
ทาเล็บมั่งตัดเล็บมั่งอะไรเป็นอะไร
ไม่เป็นไรหรอกพ่อผมไม่ซีเรียส

ไม่เล่นแล้ว คือเราเองเราก็เหมือนสภาพจิตใจลูก
ใช่ใช่ใช่ตอนแรกเราเล่นไปเราไม่ได้คิดอะไร

คนอื่นล้อลูกเราเราจะไปโกรธเขาทำไม
แต่แล้วผลกระทบกับเด็กเอออันนี้สำคัญ

จ้ะ เอาเลยลูก อะไรเนี่ย จะถามพี่ตั๊กค่ะ จะถ
ถามว่าพี่ตั๊กมาเป็นแม่บ้านเต็มตัวหรือยังคะหลังจากที่บอกว่าจะออกจากวงการ
โอ้ไม่หรอกเขาก็ทำทำงานอยู่นั่นแหละ
แต่พี่คุยกันอุ้ยโทษคุยกันแค่นั้นเองว่า
ก็ทำงานไปเรื่อยๆนะแต่ถ้างานมันเบาลงมา
เราก็ทำอาทิตย์หนึ่งเอาสักสามวันหรือสี่วัน

ไปดูแลบ่อปลาไปดูแลเราไล่ดูสวนอะไรของเราไป
แต่ตอนนี้งานเขาก็เยอะอยู่เขาก็ยังทำอยู่ตลอด
ว่าแค่พักแค่ในอาทิตย์หนึ่งอาจจะทำแค่สามวัน สี่วัน เอออะไร

แล้วโอ้โหทำทุกวันทุกวันมันก็ไม่ไหวนะ

แต่ว่าร่างกายมันรับไม่ไหวนี่สิต่อไปทำไงอะถูกปะ
แล้วนี่พี่นุ้ยรับงานวันละกี่อาทิตย์ละกี่วันคะเนี่ย อุ้ย
พี่รับเดือนละสองงานก็พอแล้ว
ทุกวันนี้พี่ตั๊ก ว่าแบบเขาจะ fade fade ลงแล้วก็ให้พี่นุ้ยเหมือนเป็นคนทำงาน เป็นหลัก ทำงาน โอ้

เขาจะอยู่บ้านเราก็เลี้ยงได้อยู่แล้วเราก็บอกเขาตั้งนานแล้วไงเรา
มีเงินเก็บเนี่ยทำงานตั้งสิบห้าสิบหกปี
มีเงินเก็บในบัญชี สองพันสี่ร้อย เราก็อยู่ได้แล้ว พอแล้ว
มีงานทุกวันก็ออกแต่เช้าทุกวันกลับมาก็บางทีเที่ยงคืนตีหนึ่ง

ใช่ป่ะ อย่างนี้ต้องมีเวลาไปอยู่ด้วยกันสวีทกันสองคนอะไรอย่างนี้ไหมคะ ก็
มีบ้างเราอายุเยอะแล้วไม่ต้องใช้เวลาเยอะหรอก
คุยกันสามนาทีสี่นาทีเราก็รู้เรื่องแล้วเออ

เออ เอ้คือก็ยังหวานกันเหมือนเดิมใช่ไหมคะ

หยุดแล้วก็ไปดูหนังไปฟังเพลง
ไปทานข้าวด้วยกันปกติเหมือนเดิม

เดี๋ยวเดือนตุลานี้พี่ก็จะไปต่างจังหวัดด้วยกันสามวันแล้ว

ก็จะไปหาอาจารย์ยอดปรีชาเรืองเดช
เคยเข้าไปฟังว่าใน YouTube อะพวกธรรมะพวก
คือเด็กโตแล้วเนี่ยเขาก็ไม่อยากไปกับพ่อกับแม่

สมมุติเราเริ่มโตเป็นสาวอย่างเงี้ย ติดเพื่อนอย่างเงี้ย อ่า

เนี้ยเราบอกเลยบอกตั๊กเลยว่าตั๊กเวลาอยากไปไหนนะ
อย่าไปชวนลูกชวนก่อนแต่ถ้าเขาไม่อยากไปไม่ต้องไปบังคับเขา
เราเนี่ยสองคนต้องดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่า
อยากไปไหนไปเลยลูกอยากทำอะไรปล่อยเขา
แต่ก็ทำในสิ่งดีๆแค่นั้นพอแล้วอย่าไปบังคับพ่อไปลูกก็ต้องไปนะ
อย่าไปทำอย่างนั้นมันจะไปทำร้ายจิตใจเขาเปล่า
อันนี้ก็คือเป็นทริปเรียกว่าเป็นทริปทริป

มันไม่ใช่ว่าพ่อแม่ต้องการอะไรต้องบังคับลูกตลอด

เริ่มร้อนร้อนพอประหลอดแตกปุ๊บลูกหนีออกจากบ้านทำไง

ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรให้น้องคุยเลย ไม่มี
เลยไม่ต้องมีกฎเกณฑ์อะไรมากมายเลย

คนโตอีกตั้งสามคน นี่ก็เรียนจบกันแล้วสองคนเหลืออีกคนหนึ่ง

เหลือน้องภูแค่นั้นเองทั้งสามสี่คนแล้วพี่เมียเยอะเออ เดี๋ยวก็สบายแล้วลูกๆโต คือเราเนี่ย เราเรา ทำสร้างเขา
มาแล้วเราก็ต้องดูแลเขาไม่ว่าจะเป็นลูกเก่าลูกใหม่อะไรก็แล้วแต่ดูแลเลี้ยงดูเขายังดีไม่ให้เขามีปมด้อยใดๆทั้งสิ้นแม้แต่น้องภูเอง
นี่ถ้าถามถึงลูกพี่โหน่งบ้างเป็นไงบ้างครับผมตอนนี้ ลูกพี่โหน่งไปถามโหน่งดีกว่าไหม
หลานก็น่ารักดีไม่มีอะไรก็ยังมีคนมาถามบอกว่าพี่โหน่งลูกหายไปไหนลูกหายจริงไหม
จริงๆก็น้องเดียเขาก็ไปปฏิบัติธรรม จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าน้องเดียเนี่ยเขาเรียนจบมาในสาขาวิชาชีพที่เขาอยากจะไปทำไปประกอบอาชีพมา
แล้วอย่างพี่โหน่งเนี่ยก็อยากไม่อยากให้ลูกลำบากไม่อยากให้ลูกไปไหนอยากให้อยู่ใกล้พ่อใกล้แม่ก็ดูแลร้านก๋วยเตี๋ยว
ใช่ป่ะแต่ทีนี้ว่าเด็กอะเขาเรียนมาอย่างนี้เขาไม่ได้เรียนขายก๋วยเตี๋ยวมาเขาเรียนอย่างอื่นมาเขาอยากไปทำเพราะฉะนั้นโหน่งก็ต้องเปิดโอกาสให้ลูกลองไปทำดูพบกันคนละครึ่งทาง อะเดียลองไปทำดูซิอะเดียชอบไหมลองไปทำดูแล้วถ้าไม่ชอบค่อยกลับมาดูแลร้านก๋วยเตี๋ยวมันจะได้ไม่เกิดปัญหาพ่อลูกไม่เข้าใจกัน คือคือน้องเดียเองก็มาปรึกษาหนู หลานมา
เดียมันไม่โทรมาหรอกแต่ทีนี้ว่าเรารู้ปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยโหน่งก็เป็นคนรักลูกอยู่แล้ว
ถ้าเกิดบวชมาแล้วก็ชอบทางนี้นะ

เอาบางคนไม่แน่ถูกไหมเออ